คุณผู้ชมคะช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมอะค่ะ
ตำรวจสภ.งาวจังหวัดลำปางได้รับแจ้งเหตุว่าบ้านหลังหนึ่งบ้านเลขที่เก้าสิบเก้า
ที่อำเภองาวจังหวัดลำปางเนี่ยนะคะพบศพเด็กทารกอยู่ในห้องน้ำ
คือเจ้าของบ้านเนี่ยสองสามีภรรยาเขาไปทำงานต่างอำเภอ
แต่เขาเปิดบ้านทิ้งไว้กลับเข้ามาในบ้านได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาจากห้องน้ำ
ก็เลยเข้าไปดูปรากฏว่าเจอถุงพลาสติกอะค่ะ
ในถุงมีศพเด็กทารก เป็นเด็กทารกเพศหญิง
อวัยวะยังครบนะคะแต่ว่าสภาพคือเน่าเปื่อยแล้วอะ
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามสี่วันเนี่ยค่ะศพทารกอยู่ในห้องน้ำอะนะคะ
ก็เลยมีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบห้องน้ำของบ้านหลังนี้เนี่ย
เขาแยกออกมาจากตัวบ้านค่ะพบศพทารกเพศหญิงอายุคันประมาณเจ็ดถึงแปดเดือน
อยู่ในถุงพลาสติกขนาดใหญ่ห่อด้วยผ้าขนหนูแล้วก็มีถุงกระดาษอยู่ข้างในถุงอีกชั้นหนึ่ง
แล้วก็เจอรกเด็ก แล้วก็คือเหมือนกับยังไม่ตัดสายสดือเลยอะ
ครับ เจ้าหน้าที่ก็นำส่งไปชนะสูตรนะคะที่โรงพยาบาลงาว
วันนี้เนี่ยนายสิทธิเดชสายคำผู้ใหญ่บ้านรวมถึงหน่วยกู้ภัย
ก็นำผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูง
เป็นบ้านของนางเอนามสมมุตินะคะอายุสี่สิบสี่
อยู่เกือบท้ายหมู่บ้านนะคะมันก็เลยเปลี่ยวไม่มีรั้วด้วยเปิดทิ้งไว้ด้วย
ทารกน่าจะเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อยสามสี่วันนะคะ
แต่สภาพร่างกายเนี่ยอวัยวะทุกอย่างสมบูรณ์
คิดว่าแม่หรือพ่อของทารกน่าจะอยู่ในระแวกใกล้เคียง
เพราะรู้ความเคลื่อนไหวของเจ้าของบ้าน
ซึ่งทำงานอยู่ต่างอำเภอนานจะกลับมาที
ก็เลยแบบอาจจะมีคนเอามาทิ้งไว้เพราะรู้ว่าบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ

แต่เบื้องต้นก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าเขาก็ไปดูว่าคนในหมู่บ้าน

เขาว่ากันว่าในหมู่บ้านนี้นะไม่มีใครท้องเลย
ผู้ใหญ่บ้านทุ่งโป่งบอกนะก็เลยอาจจะเป็นคนที่อยู่หมู่บ้านอื่น
แล้วก็ท้องก่อนวัยอันควรหาทางออกไม่ได้
ก็เลยเนี่ยเอาลูกใส่ถุงมาทิ้งเอาไว้ในห้องน้ำของบ้านคนอื่นนะคะ
บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเขาไม่ได้อยู่นะคะทำงานอยู่ที่แม่เมาะ
แล้วก็เพราะเอิญว่าเมื่อคืนเขากลับมาบ้านมาถึงบ้านประมาณสามทุ่ม
ก็เข้าห้องน้ำแล้วได้กลิ่นเหม็นก็เลยแจ้งให้แฟนเขาว่าไปไปดูว่าเป็นตัวอะไรตาย
ห้องน้ำก็เลยเอาออกมาดูอะค่ะ หรือดูก็ถึงได้พบว่าเป็นศพเด็ก
อายุคันประมาณเจ็ดเดือนถึงแปดเดือนค่ะเป็น

คลอดแล้วอะค่ะ มีสายสะดือมีสายรกครบเลยค่ะ มีสายสะดือมีอะไร
ยังไม่ได้ถูกตัดออกค่ะ ก็เลยน่าจะเป็นลักษณะที่ว่า
คนที่ท้องอาจจะไม่พร้อมก่อนวัยอันควรแล้วก็จะเอาลูกออกอะ
อืมแล้วก็กินยาขับขับเด็กออกมาค่ะ
แล้วก็เอามาทิ้งตรงเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องตามหาตัวนะคะ
ก็ตอนนี้ชนะสูตรอยู่นะคะอืม